คุณเคยได้ยินคนขายไก่ย่างแบบไหนที่ที่ทำให้คุณอยากซื้อมากที่สุด

ฟังคนนี้หน่อยนะ มีเพื่อนเขา ฮะ อันนี้คืองานอุ้มพระดำน้ำประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เพชรบูรณ์นะครับ
แล้วราคาจับต้องได้คุณมีกำตังไปสามสิบบาทก็อิ่มได้
ประกอบกับลีลาการขายแม้เด็ดสรตินะครับ
คุณลำพึงหรือเจ๊เก๋แสงสุขบุญอายุสี่สิบสองปีโอ้นี่
ร้านนี้รู้เลยว่าใครใหญ่นี่เอาชื่อเมียขึ้นก่อน
ส่วนอีกคนหนึ่งพี่สำลิดแสงสุขบุญอายุสี่สิบหกนะครับ
ภรรยากับสามีนี่ขอโทษขอโทษดูทองดูความขายดีซะก่อน
พี่ผู้ชายสบตาหน่อยสบตาหน่อยเออเวลาเมียพูดไม่ค่อยสบตากล้อง
เปิดร้านขายไก่มานานกว่าสามสิบปีส่งต่อกันมารุ่นถึงรุ่น
จากรุ่นพ่อน่ะนะเริ่มต้นจากร้านเล็กก่อน
ตามหมู่บ้านขายตามตลาดนัดที่ราชบุรีบ้านเกิด
แต่ปัจจุบันเดินสายขายทั่วประเทศ โอ้แสดงว่า
ถ้าเดินสายแสดงว่าดีว่าเก่ง
อย่างนักฟุตบอลจะเดินสายได้นี่ต้องเก่ง
ถูกไหมนี่โอ้โหขายไก่ย่างเดินสายพ่อเจ้าพระคุณนะ
เพชรบูรณ์มาขายเป็นครั้งแรกโอ้โหขายดีอะ
เริ่มต้นที่ไม้ละยี่สิบบาท
โอ้โหนี่เขาเขาใช้เขาใช้ชื่อของของทั้งสองท่านมามามาตั้งนะ
เป็นเนื้อหนังแดงสำลิด
ถ้าแดงเนี่ยสำลิดสำลิดนี่คือชื่อพี่ผู้ชาย
แต่ถ้าออกเหลืองก็เรียกว่าเหลืองลำพึง
ชื่อภรรยา ชื่อเมีย
ถ้าปีกไก่ไม้อะไรพี่ปีกไก่ไม้ละสี่สิบบาท
แต่ไม่ได้มีปีกเดียวโอ้โหปีกใหญ่นะสองปีกเลยนะนะ
เนื้อเนื้อสะโพกอะเออน่องสะโพกเบิร์ตชอบ
ไม้อะไรพี่หกสิบอืมอ่า
เนื้ออกไก่ไม้ละหกสิบถึงเจ็ดสิบบาท
ไก่ซอสเกาหลีชิ้นละสิบบาทเท่านั้น
หมูอบน้ำผึ้งก็มีขีดละสี่สิบห้าบาท
จากความอร่อยแล้วที่เบิร์ตบอกมีสามสิบบาทคุณอิ่มแน่นอนนะครับ

บอกการหมักไก่ที่เจ้มจน

ใส่เครื่องเทศกระเทียมพริกไทย

ถ้าเหลืองลำพึงชื่อเมียจะเป็นสูตรดั้งเดิม
ถ้าแดงสำลิดเนี่ยชื่อผัวเนี่ย
จะเป็นสูตรใหม่นะครับแต่ละสูตรนะครับต้องราดน้ำซอสปรุงรสนะครับ
ราดด้วยน้ำลาวาจนฉ่ำก่อน

เห็นในถาดไหมชำนะครับ
โอ้โหนี่ส่วนผสมของน้ำเฮ้ยบอกด้วยเหรอมีอ๋อ
บอกมาเลยน้ำตาลปี๊บน้ำตาลกับน้ำผึ้งอ๋อให้มันหวานนะ
ขณะที่น้ำจิ้มแจ่วทำสดใหม่ทุกวันใช้มะนาวสดพริกเนี่ยคั่วเอง
ก็ดูน่าจะรู้ว่าใครจะเป็นคนคั่วพริก
แต่ละวันจะโอ้โห แต่ละวันใช้ไก่สด เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย กิโลกรัม
ขายวันละเท่าไหร่เนี่ย ขายได้นะที่เข้าเนี่ยนะ
สามหมื่นถึงสี่หมื่นบาทต่อวันครับคุณผู้ชมฮะ โอ้โห เส้นเบลเลอร์ไง เขาใส่ไง
ทองแบบตะโกนใช่ไหม เออเส้นใหญ่เหลือเกิน
โหสุดจริงพี่สำริทพี่ลำเพิงมาขายไทยรัฐบ้าง
มาเนี่ยโอ้โห แต่สงสัยอย่างหนึ่งมีสองสูตรใช่ไหมดั้งเดิมกับสูตรใหม่
อ่า ถ้าดั้งเดิมอร่อยแล้วทำอันใหม่ทำไม
อะไรนะก็ทำให้อร่อยมาก จะดีอยู่ เป็นทางเลือก เดี๋ยวเจอพี่สำลิดนะ
พี่สำลิดโอ้โหสุดยอดเลยผมรู้ผมรู้พี่คั่วพริก พี่จะเป็นคนคั่วพริกแน่ๆนะครับโอ้ยน่ากินครับ
ใช่ค่ะ สุดยอดจริง